สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยกับน้องๆนักเรียนนะคะ

แสดงแสดงออกเรื่องของความไม่เห็นด้วยต่อการแต่งเครื่องแบบนักเรียนนะคะ
รอบที่แล้วเราคุยกับสองคนนะคะก็คือเพกากับมินนักเรียนเลวเนี่ยนะคะ
เราคุยในประเด็นเรื่องของจริงเราจะคุยภาพรวม
แต่ว่าวันนั้นน้ำหนักจะไปอยู่ที่เรื่องของทรงผมนะคะ
แล้วก็มีอยู่สองเรื่องที่ออกมาเสร็จสับแล้วเรียบร้อย
ก็คือเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนกับทรงผมนั่นแหละ
ที่มีการคุยกันนะคะวันนี้ก็เลยจะคุยก่อนที่วันพรุ่งนี้
หลายโรงเรียนนะคะนักเรียนบางส่วนคงจะแสดงสัญลักษณ์
ในการไม่ใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน
ในรายการร่วมกันกับเรามีทั้งหมดห้าคนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะต่อสายคุยกับอีกหนึ่งภาคีที่ก็เป็นภาคีแรก
ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือภาคีนักเรียนขอนแก่น
แต่ว่าในรายการก่อนนะคะแนะนำเอาตามที่ทุกคนสะดวกใจ
ก็คือชื่อแล้วก็บางส่วนมีชื่อโรงเรียนนะคะ
คนแรกนะคะจากกลุ่มนักเรียนเลวนะคะบอสค่ะ
คนที่สองนะคะคือน้องกวางตุ้ง
กวางตุ้งมาจากกลุ่มเกี้ยวอุดมเงยหน้าท้าพระเด็จการ

แล้วก็คนที่สามถัดมาค่ะเป็นเอเชีย
คนที่สี่และห้าคืออันนี้เขาเป็นแนวคิดเดียวกัน
แต่วันนี้ใส่ชุดนักเรียนมาคงมีเหตุผลนะคะ
ใกล้ดิฉันที่สุดเนี่ยก็คือพัฒน์นะคะจากแซร่าวิทยา
ไม่เอาเผด็จการถูกต้องนะคะจากสารวิทยา
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะโอปอลนะคะ
ตัวแทนกลุ่มกลางกราฟจากสาธิตมสวนะคะ
สวัสดีทั้งห้าท่านค่ะ สวัสดีค่ะ

จำชื่อผิดชื่อถูกก็แก้ให้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวต้องถามด้านนี้ก่อนคือ คุณทุกคนจะแสดงสัญลักษณ์
แสดงออกเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ด้วยการไม่ใส่เครื่องแบบไปโรงเรียน

แล้วคุณสองคนทำไมใส่เครื่องแบบมารายการดิฉัน

ก็ เลยว่าแบบวันนี้ใส่ชุดนักเรียนไปเตรียมการเตรียมงานที่โรงเรียน อ่า
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มไม่ใส่ชุดนักเรียนวันแรกครับ
อ้าวแล้วจริงวันแรกที่เป็นวันแรกที่ไปโรงเรียนถูกไหม

มันไม่ใช่ว่าวันแรกเหรอที่แบบมันต้องฮึกเหิมที่สุด

ก็ถ้าวันแรกมีการเตรียมพร้อมที่ดีวันต่อไปก็น่าจะดีกว่าครับ

ทำงานครับแต่ไปนั่งเรียนไปนั่งคุยกับคุณครูก็โดนคุณครูกดดันบ้าง

บอกว่าอย่าทำเลยอย่างเงี้ยอย่าชวนเพื่อนไปเลยแบบ
อย่าทำนะมันไม่ดีเขาแบบมีมาตั้งนานแล้ว

ก็อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซึ่งเราให้คำให้คำตอบคุณครูว่าอะไรคะ

แปลว่าอะไรไม่เกี่ยวกับไม่ ได้ทำ บอกว่าเอ่อ
ไม่เกี่ยวครับไม่เคยชวนเลยครับไม่เกี่ยวครับ
แล้วครูเขาก็งงงแล้วไปเลย

เอาแล้วตกลงตรงพรุ่งนี้คุณจะมีคุณจะมีไหมตัวแทนกลุ่มคุณ

ถัดมา ถัดมาโอปอค่ะ

หนูขอโทษทีคือเนื่องจากโอปอลเนี่ยใช้เสื้อออกนอกกระโปรงนะ

เป็นทางการที่โรงเรียนออกแบบมาให้นักเรียนเลือกใส่ได้ทั้งสองแบบค่ะ

แล้วก็เสื้อที่เป็นแขนปล่อยของน้องเครื่องแบบผู้หญิงเนี่ยก็คือ

ไม่เคยได้ปิดเทอมเลยดีกว่าค่ะ

น่าจะหนึ่งอาทิตย์นะคะถ้าข้ามมาเทอมสอง
แล้วก็ด้วยความวันนี้มีตรวจระเบียบที่โรงเรียนค่ะ

ก็คือให้เราเข้าไปตรวจระเบียบโดยการดูว่าเล็บเรายาวไหม
ถุงเท้าเราถูกระเบียบไหมรองเท้าเราถูกไหม

ผมผู้ชายโอเคแบบยาวเกินไปหรือเปล่า

ซึ่งซึ่งทำทุกเปิดเทอมหรือทำทุกวันหรือทุกสัปดาห์คะ
รู้สึกจะเป็นเดือนละครั้งค่ะ

แล้วคุณครูได้ถามไหมถึงกิจกรรมในนามกลุ่มของโอปอล
อันนี้เข้าไปคุยกับรองพอฝ่ายปกครองของโรงเรียนเลยค่ะ

แล้วก็ตัวของกลุ่มหนูเองมีทำแบบฟอร์มออกมา

ถ้าโอเคเดี๋ยวเราจะร่วมกันทำทดลองวิจัยกับทางโรงเรียนนะ

โอเคเดี๋ยวเรามาหาตรงกลางกันก็คือ
อาจจะทดลองสักสองเดือนทุกวันศุกร์ใส่ไปเวทดูค่ะ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็อาจจะปล่อยตลอดไป

ว่าโรงเรียนเขาไม่มีปัญหาเหมือนโรงเรียนพวกคุณแล้วนะคะ คือ
คือทางผู้บริหารเห็นด้วยที่อย่างน้อยคือ

รับฟังค่ะเป็นรับฟังมากกว่าในตรงนี้
ก็คือเหมือนจบที่ผู้บริหารจบที่นักเรียนแล้ว

มาถามอีกว่าผู้ปกครองเห็นด้วยไหมกับนักเรียนและโรงเรียน
อืมอืมเอาถ้าอย่างนี้ก็จริงแล้วถ้าดูแล้วคือก็คืบหน้านะคะ

เขารู้มาก่อนไหมคะหรือว่ารู้ตามข่าวเลยคะ

รู้กระทั่งวันที่หนูเปิดแบบฟอร์มถามความคิดเห็น
หนูเองยังจำไม่ได้เลยว่าหนูเปิดไปวันไหน

เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ไม่น่าจะกังวลอะไรใช่ไหมคะ

อ้าวมาที่บอสเดี๋ยวมาทีหลังเลยเพราะว่ากลุ่มคุณอะ

เอเชียค่ะเอเชียบอกว่าไม่อยากให้ใช้ชื่อกลุ่ม
แต่ว่าจริงแล้วคือหนูมีกลุ่มอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละนะคะ
เอเชียคือแนวคิดของเอเชียกับเพื่อนเนี่ยต้องการอะไรคะ
แนวคิดของหนูนะคะคือหนูสนับสนุนการแต่งกายเสรีค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณจะเลือกใส่ชุดไปรเวตหรือชุดนักเรียน
คุณก็สามารถมีพื้นที่ปลอดภัยในการเข้าไปเรียนได้ค่ะ
ก็คือว่ามันจะต้องไม่มีการบังคับแต่งกาย
ไม่ว่าจะแต่งปรายเวทหรือนักเรียนคุณควรสามารถเลือกได้ค่ะ
ต่อให้เพื่อนคนอื่นเลือกแต่งนักเรียนโอปอลกับเพื่อนในกลุ่มก็ก็แล้วแต่อย่างนี้ใช่ไหม

แล้วถ้าสมมุติส่วนใหญ่นะคะถ้าสิ่งที่หนูรณรงค์กับเพื่อน
แล้วคนส่วนใหญ่บอกเอองั้นฉันก็แต่งชุดนักเรียนจะไปหาชุดปรายเวทมาทำไม

ก็ถือว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกเช่นกันนะคะ

แต่สิ่งที่หนูต้องการในทีนี้คือในปัจจุบันคนที่ใส่ชุดปรายเวท
จะยังถือว่าผิดกฎระเบียบของโรงเรียนอยู่ถูกไหมคะ
ทีนี้หนูต้องการให้มันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้
โดยที่จะต้องไม่มีใครถูกลงโทษเพราะใส่ชุดปรายเวทค่ะ
จริงที่ผ่านมาเคยมีกิจกรรมในโรงเรียนที่โอปอลทำกับเพื่อน
แล้วก็ลองลองบางครั้งลองบางวันไหมคะ

คือขออภัยค่ะขออภัยขออภัยเอเชียค่ะเอเชีย
คือกิจกรรมก่อนหน้านี้เกี่ยวกับชุดเกี่ยวกับชุดเครื่องแบบใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับชุดเครื่องแบบตอนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ว่ามีการโปรโมทออกไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ก็จะเป็นชื่อแฮชแท็กที่มีชื่อโรงเรียนหนูอยู่ค่ะ
ก็จะขอไม่เอ่ยชื่อแฮช ไม่เป็น

ซึ่งแฮชแท็กนี้ก็จะเริ่มต้นจากการรณรงค์ก่อนค่ะ
แล้วโรงเรียนหนูค่ะจะมีสิ่งที่เรียกว่าสภานักเรียน
เพื่อใช้ในการหารือร่างกฎระเบียบค่ะ
กิจกรรมแคมเปญหนูที่จัดขึ้นนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการรณรงค์

และจะส่งเรื่องต่อไปยังสภานักเรียน
เพื่อให้เกิดการลงมติกันระหว่างหมู่นักเรียนค่ะ
แต่ว่าทีนี้พอแคมเปญวันที่หนึ่งมันเข้ามาก่อนทีเนี้ย
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเข้าร่วมตรงนี้มันจะช่วยเป็นตัวเร่ง
และมันจะเป็นการเน้นย้ำถึงจุดยืนของพวกเรา
ดังนั้นแล้วเราก็เลยเอาแคมเปญของวันที่หนึ่งนี้มาเข้าร่วมด้วยเช่นกันค่ะ
ก็คือว่าตัวของโรงเรียนเราค่ะ
มีแคมเปญที่จะจัดเกี่ยวกับการลนลงเสรีแต่งกายอยู่แล้ว
แต่ว่าของวันที่หนึ่งนี้ก็เป็นส่วนแยกออกมาอีกทีนึงค่ะ
ทีนี้อ่ามาถัดมาค่ะถัดมาคือกวางตุ้ง
กวางตุ้งอันนี้คือชุดไปเวทหรือชุดนักเรียน แล้วที่หนูติดอันนี้หนูติดพระเกี้ยว ชุดไปเวทค่ะ

ว่าอะไรลูก เป็น เป็นเหมือนการเสียดสีโรงเรียนเล็กน้อยอะค่ะ เอ้าจริงหรือเปล่าคืออันนี้เข้าใจว่าเหมือนกับเป็นการประนีประนอม

แต่ยังมีสัญลักษณ์โรงเรียนไม่ใช่เหรอ?
ค่ะหนูคิดว่าโรงเรียนยึดติดกับสัญลักษณ์ต่างเช่นพระเกี้ยวอะไรแบบนี้มากเกินไป
ซึ่งจริงแล้ว คือความเป็นโรงเรียนมันไม่ได้อยู่ที่สัญลักษณ์อะค่ะมันอยู่ที่นักเรียนมากกว่า
แล้วการที่กวางตุ้งใส่ใส่เสื้อซึ่งไม่ใช่เสื้อนักเรียนแล้วติดพระเกี้ยวความหมายของมันคืออะไรคะที่ต้องการจะแบบส่งสารออกไป
เรารู้สึกว่า เสื้อนักเรียนเป็นคือชุดอะค่ะปกติแล้วมันเป็นการบังคับ
แล้วเครื่องแบบทุกอย่างที่ติดมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์การที่หนูเอามาติดแบบนี้เป็นเหมือนการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องแบบอะค่ะ
ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องแบบ แปลว่าถ้าสมมติในโรงเรียนของกวางตุ้งที่จะทำเนี่ย
ก็ถ้าใครอยากทำก็ทำได้ค่ะเป็นเสรี อืม

กลุ่มใช่ไหมคะ คือเรามีภาพจำว่าเตรียมอุดมเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เด็กเรียนเยอะ
แต่หลังนี้เตรียมอุดมภาพชัดมากว่าเด็กกิจกรรมไม่น้อยเลยคือในโรงเรียนบรรยากาศเป็นยังไงคะ
จริงในโรงเรียนนะคะเด็กก็คือมาจากหลายที่เด็กในโรงเรียนก็จะมีความหลากหลายค่ะ
บางคนก็อาจจะออกมาเคลื่อนไหวหรือบางคนก็ทำกิจกรรมในโรงเรียนหรือบางคนก็ตั้งใจเรียนนะคะ
มีหลายแบบ อืมมาที่นักเรียนเลวค่ะบอสค่ะ อีกแล้วเหรอ กลุ่มคุณอะ ต้องการอะไรต้องการอะไร ค่ะ ครับ ครับอ่า
คือเราแค่อยากเปิดทางเลือกเปิดโอกาสให้กับคนที่เขาอาจจะไม่ได้อยากใส่ชุดนักเรียนขาดแคลนชุดนักเรียน
หรือว่าไม่ได้อยากจะใส่มันนะฮะเป็นทางเลือกสำหรับคนกลุ่มนี้ครับ
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันเห็นข้อเขียนหรือว่าสิ่งที่นักเรียนในในรุ่นมัธ
ยมช่วยกันพูดเนี่ยคือพยายามจะบอกว่าจริงๆแล้วชุดนักเรียนมันทำหน้าที่อย่างที่มันควรจะเป็นไหม
คือหนึ่ง ลดความเหลื่อมล้ำใช่ไหมคะแล้วก็ สร้างความเป็นระเบียบนะคะ
คือต่างนานาที่ถูกบอกว่าชุดนักเรียนมีหน้าที่อะไร
คำถามคือพวกคุณแน่ใจเหรอว่าสิ่งที่พวกคุณคิดมันมันเป็นอย่างที่คุณคิด
เช่น ใส่ชุดไปเวทมันจะลดความเหลื่อมล้ำได้ดีกว่าชุดนักเรียนเหรออ้าวบอสก่อนครับ อ่า
ลดความเหลื่อมล้ำได้ดีกว่าชุดนักเรียนไหม ชุดไปรเวทมันคือชุดที่ที่เรามีอยู่แล้วอะ
เปิดตู้เสื้อผ้าอะไรที่ใส่อยู่ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือชุดปรายเวทอะ
คือมันทุกคนมีอยู่แล้วมันไม่ต้องตะเกียดตะกายขนขวายหรือว่าต้องหอบข้าวหอบของไปจำนำเพื่อซื้อชุดมา
เพื่อจะใส่ไปโรงเรียนได้นึกออกไหมฮะ
แต่ว่าชุดปรายเวทที่มันอยู่ในตู้มันไม่ใช่ทุกชุดที่มันจะใส่แล้วไปโชว์เพื่อนได้นะ
มันไม่จำเป็นสิคุณมันมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องเพื่อโชว์อะนึกออกไหมฮะ
ไม่แต่เราก็อาจจะเขินนะเพื่อนคนนี้แต่งเท่กว่าเพื่อนคนนี้ใส่แล้วสวยกว่าของเราชุดธรรมดามากมันอาจจะมีน้องๆที่อาจจะอยู่ในภาวะแบบนั้นก็ได้นะคะบอส
เอ่อความรู้สึกแบบนั้นผมว่ามันไม่ได้มีแค่ในชุดนะหุยคนนี้สวยจังเลยอะผมอยากหน้าตาดีแบบนี้จังเลยอะ
คนนี้ใช้ปากกายี่ห้อนี้อยากมีบ้างอะอยากใช้ปากกายี่ห้อดีๆอะคนนี้ใส่รองเท้านักเรียนแต่ว่าเป็นรองเท้านักเรียนที่ยี่ห้อมันแพงใส่แล้วนุ่มสบายดีจังเลยอยากมีคนนี้ถือจาขอบไปเป็นพันอะไม่อยากใช้ของเรียนอยากใช้จาขอบบ้างนี่ก็คือความเหลื่อมล้ำนี่ก็คือความอยากได้อยากมีเหมือนกันนะฮะ แต่
แต่แต่ชุดมันเป็นชุดมันเห็นเป้าใหญ่อะชุดมันเห็นก่อนเลยอะมันไม่ใช่ของใช้มันไม่ใช่แบบอย่างอื่นนะบอสคะ
จริงๆเราว่าความปัญหาคือปัญหาคือเด็กมันรู้สึกอยากจะเป็นเหมือนเพื่อน ประเด็นที่เราต้องมาทำคือจะทำยังไงให้เด็กลดความรู้สึกเหล่านี้ลง เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณไปขนขวายตามใครเขาไม่ได้ตลอดหรอกนึกออกไหมฮะ ต่อให้เขาจะอยากได้อยากใส่ชุดเหมือนเพื่อนวันนี้เขามีชุดเหมือนเพื่อนอะโตขึ้นเพื่อนทำงานมีรถจะต้องมีรถเหมือนเพื่อนไหมเพื่อนทำงานมีบ้านจะต้องไปผ่อนบ้านเหมือน
สุดท้ายแล้วเราว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาระยะยาวที่เฮ้ยสุดท้ายแล้วเราจะ สอนให้เด็กคนหนึ่งโตไปโดยโดย รู้ว่าตัวเองควรค่าแก่อะไรอะไรไปถึงอะไรไม่ถึงอะไรจับต้องได้อะไรเกินตัวเราว่าอันนี้มันมันเป็นการสอนเด็กไปไกลๆครับ คือถ้าสมมติจะพูดถึงความเหลื่อมล้ำบอสกำลังจะบอกที่ว่ามันอยู่ที่วิธีคิดและความเข้าใจของเด็ก ถูกไหมคะอ่าไม่ไม่ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเท่านั้นที่ ก็ด้วย ครับก็ด้วยครับ
จะสอนเขาแต่จริงๆแล้วคือวิธีคิดต่างหากที่จะสอนเขาเพราะ ยังไงความเหลื่อมล้ำก็มีคืออันนี้มินก็มาพูดรอบที่แล้วบอกว่าจริงๆยังไงมันก็มีนอกรั้วโรงเรียนมันก็เห็น คือคุณเลยเน้นไปที่วิธีคิดวิธีมองถูกไหมคะพี่ สุขถูกไหม อ่างั้นกลับมาค่ะ ของคุณบ้างค่ะ คือ เป้าเป้าของการใส่ไปเวทไปโรงเรีก็ ด้วยครับครับ อ่าฮะ ครับ ครับยนเนี่ยคือต้องการจะทำต้องการจะบอกระบบว่าอะไรคะ อ่าก็คือว่าในโรงเรียนนะครับมันจะมีเอ่อเหมือนกับว่าคนที่มีฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีอะครับ
ชุดลูกเสือชุดพละชุดกีฬาสีอีกก็มีเยอะมากบางทีก็อาจจะถึง๕๐๐๐หรือว่าถ้าเอาคุณภาพดีหน่อยก็อาจจะแบบ๕๐๐๐๗๐๐๐อะไรอย่างนี้แหละครับเราก็อยากจะให้เขารู้ว่าจริงเขาไม่จำเป็นต้องเสียเงิน๕๐๐๐๗๐๐๐ต่อปีเนี่ยเพื่อไปซื้อชุดนักเรียนแต่ว่าเงินตัวเนี้ยไปซื้อชุดไฟเวทที่สามารถใส่ได้
ถ้าสมมุติเปลี่ยนไปใส่ไปเวทพี่จะถามคล้ายๆกับที่ถามบอสก็คือว่าแต่มันมันมันอาจจะสร้างอีกภาวะหนึ่งได้ไหมคือเสื้อนักเรียนเก่าเสื้อนักเรียนมันสีมอซออะไรลงไปหน่อย
มันก็แบบอาจจะไม่ได้รู้สึกมากเท่ากับว่าเราใส่ชุดปรายเวทที่ซ้ำเดิม
ไม่ได้มีเปลี่ยนเหมือนเพื่อนอ่าไม่ได้ไม่ได้มีของใหม่บ่อยเหมือนเพื่อน

เพราะว่านี่ก็เคยรู้สึก ว่าต้องไปซื้อใหม่กำลังจะ

สึกว่าชุดนักเรียนเหลืองมากเลยแบบซักยังไงก็ไม่ออกสักทีจนต้องแบบไปบอกแม่ว่าเออซื้อใหม่ได้ไหมแบบมันเหลืองมากเลยแบบไม่สามารถทนด้วยอยู่ในชุดแบบสีขาวที่เหลืองแบบนี้ได้
พัฒน์กำลังจะบอกว่าจริงแล้วต่อให้เป็นชุดนักเรียนมันก็เข้ารักษณะการใส่เสื้อซ้ำๆไม่มีเสื้อเปลี่ยนใหม่ๆในชุดไปรเวทอย่างเงี้ยเหรอคะ

ใช่ครับคืออย่างชุดนักเรียนเนี่ยบางคนอาจจะมันจะมีเรื่องของชุดนักเรียนบาง ไม่ได้ คุณภาพการตัดเย็บ cutting ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อืม
บางคนอยากจะได้ชุดสีดำชุดสีเหลืองชุดสีขาวหรือว่าชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องของจิตใจของคนนะครับว่าแบบอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าชวนเพื่อนที่ขอนแก่นอีกสองคนคุยด้วยนะคะแล้วก็จะพยายามติดต่อทางกระทรวงหรือว่าสพฐที่จะพูดคุยกันซึ่งจริงๆแล้วมติเขาออกมาแล้วถูกไหมวิธีปฏิบัตินะคะแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าพอพวกคุณเร่งเราให้เกิดขึ้นภายในวันพรุ่งนี้ไม่ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าไปที่ขอนแก่น

แบบเรือนร่างภายในร่างกายซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีครับครับ อืม แล้วก็เสริมครับ คือว่ามันก็มีปัญหาจากทางต่างจังหวัดหรือว่าคนที่ ขาดแคลนชุดนักเรียนเหมือนกัน ครับ ใช่ ใช่ฮะ อืมว่าไงคะ อ่าทางต่างจังหวัดหรือว่านักเรียนที่ไม่อ่าไม่มีคุณเอ่อไม่มีทุนทรัพย์พอเขาก็อ่าขาดแคลนชุดนักเรียนเหมือนกันครับซึ่งมันก็มีสถิติ
รับบริจาคตามที่พวกคุณพูดกันผ่านสื่อเหรอคะคือจริงๆมันอาจจะเป็นอีกปัญหาได้ไหมพี่ถามเพื่อนๆที่กรุงเทพแล้วเนี่ยนะคะคือว่ามันแก้ปัญหาได้จริงเหรอกับการที่ปล่อยให้ใส่ชุดที่มีอะไรก็ได้ที่บ้านมันจะไม่สร้างปัญหาอีกแบบหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาคล้ายๆกันเหรอคะว่าแบบเด็กก็จะเปรียบเทียบกั

เฉพาะโรงเรียนของตัวเองก่อนก็ได้ค่ะอาคิดว่าจะคุยกับอาจารย์
แล้วตอนนี้ทางโรงเรียนติดต่อคุณทั้งสองคนมาเพื่อที่จะคุยยังว่าเอ้ยจะทำเหรอมาคุยกันก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มไหมมีติดต่อมาคุยยังคะ
ก็ตอนนี้ยังนะฮะ

ของคุณเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมคะทั้งสองคน

เดี๋ยวเราคุยไปกันพร้อมกับเพื่อนในกรุงเทพด้วยนะคะเดี๋ยวอากับขวัญข้าวคุยไปพร้อมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวฉันกลับไปที่โอปอค่ะโอปอเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือสิ่งที่เราคิดว่าสมมุตินะคะถ้าสมมติแนวคิดการใส่ชุดอะไรก็ได้ชุดไปรเวทไปโรงเรียนเนี่ย
หนูคิดว่าอะไรเป็นตัววัดผลว่าเรื่องนี้สำเร็จเรื่องนี้ถูกพิสูจน์แล้วคืออะไรคะ
จริงๆเราแทบไม่ต้องพิสูจน์เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นกฎที่สร้างขึ้นมาว่าชุดไปเวทผิดระเบียบเนี่ยมันคือการที่ผู้ใหญ่มาถกเถียงกันว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแล้วเอามาให้เด็กปฏิบัติ ไม่มีโรงเรียนไหนที่เขียนกฎแล้วเอาเด็กเข้าไปนั่งเขียนด้วย ถูกไหม คะ อืม อืม
ผู้ปฏิบัติควรจะมีสิทธิ์ได้เลือกเหมือนกัน แต่ไม่มีโรงเรียนไหนที่เอาเด็กเข้าไปนั่งเขียนด้วยว่าโอเค แบบนี้ดีนะ เป็นการที่ผู้ใหญ่เถียงกันเองแล้วมาใส่ให้เรา
หนูคิดว่ากวางตุ้งค่ะหนูคิดว่า มันจะมีความมันจะกลายเป็นความต่างหรือความ แตกแยกไหมเพราะว่าอาจจะมีเพื่อนจำนวนไม่น้อยที่เขาก็คงอยากจะใส่ชุดนักเรียนต่อไปแล้วมันจะ
แบบที่มีการรณรงค์กันเท่ากับ เราเป็นคนที่ไม่ขับเคลื่อนไปกับคนรุ่นนี้
เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นคนของรุ่นนี้ที่พยายามขับเคลื่อนหรือเปล่า

อันนี้อยู่ที่การอบรมการสอนนะคะ
คือถ้าเกิดว่ามันต้องถามกลับไปว่าถ้าโรงเรียนสอนเด็กยังไง
ถ้าเกิดว่าเด็กไม่เข้าใจกันแบ่งแยกกันเพราะว่าเรื่องแค่นี้
อืม ถ้ามันมันจะเกิดปัญหาอย่างเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนอกรอบนะคะ
มีใครคิดไหมว่ามันจะเกิดปัญหาว่าแบบ
คนที่แต่งปรายเวทจะมองคนใส่ชุดนักเรียนยังไง
คนที่ใส่ชุดนักเรียนจะมองคนใส่ชุดปรายเวทยังไง

ตรงนี้หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ค่ะ
และจากนั้นเราจะรู้สึกว่าเออคุ้นชินกับมันไปเอง
มันดีกว่าการที่เราจะมาบอกว่าทุกคนควรจะแต่งตัวให้เหมือนกัน

ทั้งที่จริงแล้วคือประเทศเราเป็นประชาธิปไตย

ความแตกต่างหลากหลายเป็นสิ่งที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
แต่มันก็มีมันก็มีข้อดีของมันนะชุดนักเรียน

เพราะฉะนั้นก็บอกมันก็มีความเป็นระเบียบมันก็เตรียมตัวง่าย
มันก็แบบ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะ
อันนี้มองในมุมมองที่แบบว่าเป็นคนขับเคลื่อนนะคะ
หนูจะคิดว่าในเมื่อคุณจอมขวัญคิดอย่างนั้น

แต่ว่าสิ่งที่ควรทำก็คือคุณจอมขวัญไม่สามารถไปบังคับคนอื่น

มันอาจจะมีในขณะเดียวกันที่คุณจอมขวัญคิดแบบนี้

มีเครื่องแบบมีเข็มขัดอะไรที่มันแต่งยาก
เพราะฉะนั้นเรียนสรุปถูกไหม

พยายามจะทำให้ชุดนักเรียนเป็นหนึ่งทางเลือก
คือเป็นแค่ชุดชุดหนึ่งที่คุณจะเลือก

ก็อาจจะหยิบชุดนักเรียนมาใช้ในในกรณีนั้น

เด็กไม่ได้เข้าถึงชุดนักเรียนก็จะได้เข้าถึงชุดปรายเวท

อาที่ที่ขอนแก่นเนี่ยมีการคุยกันไหมเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบ
ดิฉันอาจจะใช้คำใช้คำศัพท์ทับศัพท์หน่อยนะคะ
คือมันจะมีการบูลลี่กันระหว่างเพื่อนที่เข้าร่วมกิจกรรม
กับเพื่อนที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมมันจะเป็นแบบนี้ไหม
มันจะสร้างความต่างจนแตกไหมคะ
อืมผมคิดว่าไม่นะครับผม
เพราะว่าเหมือนมันเหมือนเป็นการแบบ
ทำให้คนแบบคิดว่า
สิ่งที่เราทำมันถูกหรือเปล่านะครับผม
แล้วขวัญข้าวค่ะเอ่อคิดว่ามันมันจะกลายเป็น
กระแสหรือว่าการรณรงค์ขับเคลื่อนที่สร้างปัญหาให้กับ
ผู้บริหารโรงเรียนคุณครูที่
เรียนไม่แน่ใจว่าโรงเรียนไหนจะเปิดรับบ้างโรงเรียนไหนจะไม่เปิดรับบ้าง

ก็แค่เครื่องแบบนักเรียนเท่านั้นเองค่ะขวัญข้าว
ถามว่ามันเป็นปัญหากับทาง คนที่ยึดโยงกับกฎมากกว่า
เพราะฉะนั้นเราในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว

ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอ่าศูนย์กลางโลกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ทีนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่เราได้นำกฎข้อนี้กลับมาเคาะฝุ่น
แล้วก็มาถกเถียงกันในสังคมเหมือนกัน

ให้ตามตามกระแสตามทันโลก
ครับผมอยากเสริมเรื่องบูลลี่นิดนึงครับ

เรื่องบูลลี่กันว่าคนนี้ใส่ชุดปรายเวท

ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของนิสัยคนมากกว่าครับ
ว่าเขาจะมองยังไงครับผม

การลนลงนี้จะสร้างปัญหาอะไรเพิ่มขึ้นให้กับ

เดี๋ยวจะลองต่อสายลองต่อสาย
ทางฝั่งทางฝั่งภาครัฐดูนะคะ
ยังไงขอบคุณอากับขวัญข้าวที่ขอนแก่นก่อนนะคะ

เพราะว่าถ้าแต่ละโรงเรียนนะคะ

เด็กจะถูกปฏิบัติในแง่ของกฎระเบียบ

คุยกันกับผู้อำนวยการสำนักบริหารงาน

ศึกษาตอนปลายนะคะดรสมศักดิ์ทองเนียมค่ะ
ผอสวัสดีค่ะ ค่ะผอคะโดยนโยบายแล้วเนี่ย ครับ สวัสดีครับ
ถ้าน้องเขาจัดกิจกรรมที่จะแต่งปรายเวทไปที่โรงเรียนเนี่ย
มีนโยบายชัดเจนไหมคะว่า จะ
จะเช่นจะโดนลงโทษหรือจะต้องปฏิบัติต่อนักเรียน
ที่แต่งปรายเวทเหล่านี้ในโรงเรียนยังไงคะ
ก็คือเรามีมาตรการนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือให้สถานศึกษาเนี่ย
ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติเครื่องแต่งพระราชบัญญัติเครื่องแบบนักเรียนปีพศสองพัน
และระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยเครื่องแบบนักเรียนปี
ทีนี้ ค่ะ ทีนี้ถ้า คือคือเราคงจะต้องใช้เหตุใช้ผลซึ่งกันและกันนะครับ
เพราะว่าเป็น เป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะฮะซึ่งเราเราก็เปิดให้นักเรียนได้ ได้แสดงความคิดเห็น
แต่ให้อยู่ในกฎในระเบียบในข้อกฎหมายนะครับ
ค่ะผอคะถ้าสมมุติฉันลองลองถามดูเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ
สมมุติถ้าถ้าในโรงเรียนนั้นไม่ได้ยอมให้ทำกิจกรรมนี้
เท่ากับว่าอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของฝ่ายบริหารหรือของคุณครูที่รับผิดชอบเลยว่าจะเลือกปฏิบัติ
หมายถึงว่าเลือกเลือก กระทำต่อนักเรียนที่แต่งปรายเวทอย่างไรอย่างนี้เหรอคะ คือ
เพื่อหารือกันและทำความเข้าใจนะครับซึ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นการสนับสนุนนะฮะ
แต่ว่าเป็นการ ทางร่วมกันระหว่าง ระหว่างนักเรียนนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
โดย โดย ให้นักเรียนเขาได้ชี้แจงเหตุและผลนะครับ โดยให้ภาคีสี่ฝ่ายเนี่ยได้ร่วมช่วยกันคิดนะครับ
ถ้าสมมุติเกิดเหตุไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะเริ่มกันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือให้ภาคีสี่ฝ่ายของแต่ละโรงเรียนใช่ไหมคะผอ.

ซึ่งในส่วนนี้นะคะถ้าเขาจะขับเคลื่อนต่อเรียนถามเผื่ออนาคตถ้าเขายังจะคงขับเคลื่อนต่อไป
มันเป็นไปได้ไหมคะที่แม้ว่าจะมีมติออกมาจากกระทรวงแล้วเนี่ย
มันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงได้จากกิจกรรมที่เขาทำในรอบนี้
หรืออาจจะมีวงใหม่ขึ้นมาเพื่อคุยของใหม่ล่าสุด
คือคือหลักการก็มันแนวทางก็คือว่าเราเราได้ได้สั่งการลงไปนะ
แนวทางในการปฏิบัติ คือเราจะละเว้นการเผชิญหน้าและโต้เถียงกับนักเรียนนะครับ
แล้วก็ห้ามใช้ความรุนแรงแก่นักเรียนนะครับอันนี้เป็นมาตรการของกระทรวงที่ที่
ที่เรามีมาตรการลงไปแล้วนะคือการห้ามใช้ความรุนแรงกับนักเรียน
โดยคือเราก็เปิดโอกาสให้นักเรียนเขาได้แสดงเหตุและผลนะครับ
และความคิดเห็นเขาเป็นให้เป็นไปอย่างอิสระแต่แต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายตรง
แล้วเราก็เอามาประมวลเอามาวิเคราะห์ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดอะไร
พอค่ะคือเพราะฉะนั้นนโยบายเนี่ยจะเป็นไปตามมติก่อนหน้านี้ที่ออกมาส่วนว่าถ้าเมื่อเกิดเหตุไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นสี่ฝ่ายที่เหมือนกับเป็นโครงสร้างให้ให้พูดคุยกันถูกไหมคะ
เป็นข้อกฎหมายเป็นเป็นพระราชบัญญัติระเบียบกระทรวงศึกษาเป็นพระราชบัญญัติการแต่งกายการแต่งเครื่องแบบนักเรียนปีห้าหนึ่ง เป็นกฎหมายแล้วก็มีระเบียบอยู่แต่ทีนี้ใน ตัวระเบียบเนี่ย ถ้านักเรียน ค่ะค่ะอ่า
พอร์อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

นักเรียน ก็ก็เป็นการยืนตัวตามว่าคนคนนั้นเขาเป็นนักเรียนได้ครับไม่ ไม่เพียงแต่ชุดนักเรียนเท่านั้น อ่า อ่า หรือถ้าสมมุติแบบเวลาใครใครพยายามจะมารังแกข่มเหงคุณแล้วคนเห็นว่าเป็นนักเรียนอะเขาจะรู้ว่าคุณเด็กบางคนเด็กบางคนโตใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในชุดนักเรียนเขาจะเข้าไปช่วยคุณเหมือนกับแบบเขาไม่ต้องคิดเยอะอะ เอ่อจริงๆแล้วการจะเข้าไปช่วยคนที่ถูกข่มเหงเนี่ยครับผมว่ามันไม่จำเป็นต้องช่วยแต่นักเรียนนะครับ
คุณนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวลากันไปก่อนค่ะพรุ่งนี้กลับมาสวัสดีค่ะ